ศึกนี้ใหญ่หลวงนัก
แก๊งผู้พันยาเส้นที่บุรีรำ
พาพวกมาสักสามสิบคนได้
คู่อริอยู่ที่ร้านคาแคร์นี้ครับ
ได้ยินชัดไหมได้ยินชัดไหมแม้ว่าภาพมันอาจจะมืดไปหน่อย
แต่เสียงชัด น่าจะระเบิดเสียงขนาดนั้น ระเบิดเหรอ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับชาวบ้านเนี่ยแอบถ่ายคลิปเอาไว้
ถ่ายคลิปเอาไว้ขณะกลุ่มวัยรุ่นแก๊งผู้พันยาเส้น
พาไปรวบรวม ไปรวบรวมเพื่อนมาจากสี่หมู่บ้าน โอ้โห
หมู่บ้านสามสิบกว่าคนคุณผู้ชมครับ
มาล้อมคาแคร์อยู่ริมถนนสายนางรองชำนิ
แล้วยิงใส่แล้วคว่างระเบิดขวดใส่จริงด้วยดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม

วัยรุ่นหกคนที่อยู่ในร้านหนีแตกกระเจิงกันไปคนละทิศคนละทางหนึ่ง
นั้นโดนกระสุนเข้าขาซ้ายนี่มานอนโรงพยาบาลแล้วนะครับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสทราบชื่อต่อมาคือนายสักรินหรือว่าแพ็คอายุสิบเจ็ดปี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งวันเสาร์ต่อเนื่องเช้าวันอาทิตย์ครับ
ขณะเดียวกันทีมข่าวนะครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
พฤติการของกลุ่มวัยรุ่นนะครับ
ไอ้แก๊งเนี่ยไอ้ผู้พันยาเส้นเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าคาแคร์คุณผู้ชม
จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็มาพร้อมกับอาวุธครบมือ
รวมตัวกันบนถนนก่อนนี่ครับนี่ครับรวมตัวกันบนถนนก่อน
แล้วก็เปิดฉากถล่มคาแคร์อยู่ครึ่งชั่วโมงลองคิดดู

คาแคร์ไม่พินาศหมดแล้วเหรอเนี่ย
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่าโอ๊ยนักข่าวคืนเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงแล้วนะครับได้ยินเสียงปืนก่อนนะ
สักสองครั้งได้พอออกมาดูเห็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
วิ่งมาที่หน้าบ้านในสักสามสิบสี่สิบคนได้

จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็คว่างหินคว่างขวดใส่กัน
ได้ยินได้ยินเสียงคนตะโกนบอกเฮ้ยกูยิงมันถูกแล้วเว้ย

แล้วก็มีวัยรุ่นวิ่งกรูกันเข้าไปในคาแคร์
แล้วสักพักก็ได้ยินอีก ตะโกนบอกว่าอะไรนะ
กูชนะแล้วเว้ยนี่แหละครับคุณผู้ชม
ตอนนี้ชาวบ้านกลัวกันสิครับกลัวจะไม่ปลอดภัย
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับคุณผู้ชมบอก
นี่นักข่าวดูนั่นดูนั่นเนี่ยที่เกิดเหตุใช่ไหม
และนั่นน่ะป้อมตำรวจอยู่ห่างกันแค่นี้
เฮ้ยกูยิงถูกมันแล้วเว้ยมันก็วิ่งตามไป

ดีใจก็ยิงถูกเออต่างไปถึงตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
บอกชนะแล้วเว้ยกูชนะแล้ว

มีเหรอ
ตำรวจสพนางรองก็บอกว่า
ไม่ต้องห่วงแม้ว่าป้อมตอนนั้นจะไม่มีคนอยู่
แต่ติดตามกลุ่มวัยรุ่นนะครับ
แก๊งไอ้ผู้พันยาเส้นมาแล้ว สิบเก้า คนนะจาก

นะครับเอาไปสอบปากคำอยู่ที่โรงพักนี่
เดินเข้ามาแล้วเดินเข้ามาแล้วเดินเข้ามาแล้ว
ในบี ฮะ
ในบีหัวหน้าแก๊งผู้พันยาเส้นน่ะ

สาเหตุเพราะอีกฝ่ายมันเคยยิงใส่พวกผมไงแต่กระสุนมันด้าน
และมีการท้าทายกันในเฟซบุ๊กเฮ้ยคุณตำรวจนักข่าว ฟังน้องบ้าง
เอาว่าไงน้องผมไปกันอะมีแต่ไม้นะ เฮ้ยอย่าเรียกน้องต้องเรียก
ฟังหัวหน้า เออ ฟังหัวหน้าเขา หัวหน้าบอกว่าไปเนี่ย
มีแต่ไม้ ปืนที่ไหนระเบิดที่ไหนอะฟังหัวหน้าหน่อย อา
ทักไปหยอกกันปกติครับ แล้วแล้วใครแล้วทีมแล้วพวกพวกที่เราไปกันยี่สิบคนอะของของเรามีอาวุธอะไรบ้าง มีปืนไหม มีแต่ไม่ครับ ไม่มีครับผมไม่เห็นมีใครถือปืนเลยครับ เพราะเขาบอกว่าเรามีระเบิดไปด้วย ใช่ไหม แต่แต่แล้วฝั่งเรามีมีอาวุธปืนไหม ไม่มีเลยครับระเบิดไม่ ไม่มีครับ

เป็นสิทธิ์ของคุณที่จะพูดอะไรก็ได้
แต่สิ่งที่คุณพูดจะใช้เป็นหลักฐานในศาล
นี่เห็นไหมนะประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ

อย่างไรก็ตามจะพาวัยรุ่นทั้งสองกลุ่ม
มาตรวจเขม่าวดินปืนแล้วดำเนินคดีต่อไปครับ

สรุปแก๊งผู้พันคือผู้พันที่เป็นนาย

แก๊งเขา เออหัวหน้าเขาอายุสิบหกเองน้องเอ หรือว่าพันพันม้วนม้วนอย่าเส้น